ส่วนศาลจังหวัดขอนแก่นได้ออกหมายจับประธานกลุ่มชมรมพัฒนาอาชีพแห่งประเทศไทยนะคะ
โทษฐานที่หลอกลวงประชาชนในโครงการกู้เงินเพื่อพัฒนาเกษตรกร
ตอนนี้ได้ประสานกับตมห้ามออกนอกประเทศแล้วค่ะ
พันโทพิทักษ์พลชูศรีผู้บังคับกองร้อยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ศาลจังหวัดขอนแก่นได้ออกหมายจับนายอินทัศน์สารพันธ์
ประธานกลุ่มชมรมพัฒนาอาชีพแห่งประเทศไทย
ข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน
พฤติกรรมของนายอินทัศน์เนี่ยจะชักชวนให้ประชาชนสมัครเข้าร่วมโครงการกู้เงิน
เพื่อพัฒนาเกษตรกรในจังหวัดขอนแก่น
โดยทุกคนที่สมัครต้องจ่ายค่าสมัครคนละห้าร้อยบาท
เพื่อที่จะกู้เงิน ห้าแสนถึง หนึ่งล้านบาท
ระยะเวลากู้เงิน สิบ ปี ดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี
ไม่ต้องมีบุคคลหรือว่าหลักทรัพย์มาค้ำประกัน
โดยอ้างบอกว่าแหล่งเงินทุนมาจากต่างประเทศ
ซึ่งบอกไปด้วยนะคะว่าตอนนี้เงินทุนเข้ามาแล้วเนี่ย ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท

สมัครไปเป็นสมาชิกประมาณ สามหมื่น คนได้
เจ้าหน้าที่ก็บูรณาการการทำงานร่วมกัน
ทั้งทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเพื่อตรวจสอบ
ก็รู้มาว่าการกระทำของนายอินทัศน์เนี่ยเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
แล้วก็มีผลกระทบต่อความมั่นคงจริง
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีนโยบายหรือว่าโครงการของรัฐบาล
หรือของจังหวัดขอนแก่นในการปล่อยกู้แต่อย่างใด
พร้อมกันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ประสานตมบอกว่า
อยากให้ช่วยระงับการเดินทางออกนอกประเทศของผู้ต้องหาอย่างเด็ดขาดด้วยค่ะ